พาคุณผู้ชมไปที่หอพักแห่งหนึ่งค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
แตกตื่นกันทั้งหอพักคือมีแม่บ้านของหอพักเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงดังอะอยู่ชั้นสาม
ก็นึกว่าเด็กที่เล่นอยู่บนชั้นสามเล่นแบบเคาะอะไรเสียงดัง
ก็ตะโกนบอกเด็กทำอะไรกันเสียงดังปรากฏว่าเด็กวิ่งลงมาหน้าตาตื่นเลยค่ะ
เหรอ มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่บนชั้นสามเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
นี่ตัวเงินตัวทองตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เสียงดังดังเนี่ยนะ
แม่บ้านบอกได้ยินเสียงดังนึกว่าเด็กเล่นอะไรกันตะโกนบอกเด็ก
ว่าอย่าเสียงดังกลายเป็นว่าเด็กก็วิ่งกันลงมา
เพราะนี่แล้วเหมือนเหมือนมันก็ขู่นะคะ แล้วพอจับที่หางอะ ดูฮะ
หันแบบเหมือนจะแว้งไปกัดนิดนึงนี่นี่แบบนี้ค่ะไม่ได้จับง่ายเลยค่ะ
แรงเยอะพอสมควร ใช่ แล้วพอเวลาจะวิ่งหนีมันแบบไปไม่ได้ไง พื้นมันลื่นด้วย มันลื่นด้วย
ใช่ แล้วพอจะจับก็ไม่ให้จับ พยายามจะหนีแว้งหันไปกัดอย่างนี้
แต่ถ้าพื้นไม่ลื่นมันอาจจะไปนู่นแล้ว มันอาจจะ ไปไกลแล้ว นี่นะ คะ
แล้วกว่าจะจับได้คุณภาคภูมิคุณผู้ชมใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ได้แล้วจับได้
ต้องทั้งหางทั้งปากพร้อมกัน แบกลงไปด้านล่างค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยานะคะ
เจ้าตัวเงินตัวทองยาวสักเป็นสักเมตรหนึ่งเนาะ
แต่มันก็ร่างกายแข็งแรงปลาดเปรียวแล้วค่ะ

บอกว่าตากผ้าอยู่ได้ยินเสียงดัง
แล้วเด็กก็วิ่งกันลงมาจากชั้นสามหน้าตาตื่นเลย
บอกว่าตัวเงินตัวทองอยู่ด้านบน
ว่าเด็กมันถือของลงมา ป้าก็เลยทักบอกว่า อย่าไปคนอย่าร่วงนะลูก ใครทำอะไรร่วงคนอย่าร่วงนะ
มองไปก็ไม่มีอะไรพอเด็กชั้นสามลงมาบอกป้า
ตัวเงินตัวทองอยู่ข้างบน อ๋อชั้นไหนนะครับ ชั้นสาม
ชั้นสามเลยเหรอโอ้หอมีกี่ชั้นแล้วเนี่ย หกค่ะ หกชั้น
โหขึ้นไปชั้นสามเลย จ้ะ ตอนเนี้ยป้าเปิดประตูไว้
นี่แหละค่ะก็เหมือนที่นักข่าวถามแล้วค่ะว่าหุ้ย
ขึ้นไปบนชั้นสามเลยเนี่ยนะขึ้นไปได้ยังไงแม่บ้านบอกว่า
เปิดประตูเอาไว้ ป้าสายหยุดบอกว่าคือเปิดประตูเอาไว้ ครับ
เพราะว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้าเวลาเดินเข้าออกจะได้ไม่ต้องจับลูกบิดประตู
ก็ป้องกันเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะอาด
หมู่สี่ค่ะตัวเงินตัวทองอยู่ชั้นสามแค่นี้แหละค่ะที่จะบอกเพิ่ม